ที่กระบี่เนี่ยชาวบ้านเนี่ยร้องเลยนะครับ
ร้องบอกว่ามีบ่อนกลางเมืองเกิดขึ้น
เอ๊ะชาวบ้านยังรู้ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่รู้

แอบถ่ายมาด้วยนะว่ามันมีบ่อนจริงฮะ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปที่ชาวบ้านเขาแฉมาหน่อยครับ

นี่แหละฮะโต๊ะมีพร้อมอุปกรณ์ครบครันไฮโลโปปั่นป๊อกเด้งนักพนันเพียบโอ้
ใช่ค่ะแล้วนี่คือทำไมคนในพื้นที่ยังรู้
เอางี้ดิฉันว่าคนที่ดูข่าวเที่ยงอยู่ตอนนี้น่าจะมีคนกระบี่บ้างล่ะ
อ่าครับ บอกกันหน่อยสิ ว่าที่กระบี่มีบ่อนไหมส่งข้อความมาบอกหน่อยค่ะ เนี่ย
เป็นคลิปที่ถูกแฉออกมานะฮะว่ามีบ่อนกลางเมือง
ในพื้นที่จังหวัดกระบี่นะครับ
เปิดเล่นกันที่ตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่เลยนะครับ
แล้วก็บอกว่าเป็นของนักธุรกิจรายหนึ่งในจังหวัดกระบี่

แต่ละวันจะมีเซียนพนันทั้งชายและหญิงเดินทางมาเล่นจำนวนมาก
ชาวบ้านรู้กันดีว่าใครเป็นเจ้าของบ่อนเลยอยากให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
กวาดล้างจับกลุ่มเพราะว่ารักษณะการเปิดเล่น
มีการตั้งโต๊ะเล่นการพนันอุปกรณ์พร้อมเพียบ
โดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายมันคือการเย้ยกฎหมายนะคุณนะ
นี่คุณผู้ชมฮะแล้วเมื่อเจ้าหน้าที่รู้

เพราะอะไรคุณเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

สั่งให้ตำรวจเข้าตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าว

ขับรถเข้าไปแล้วนะ บืนขับเข้าไป
บ้านอยู่ที่ถนนศรีตรังตำบลกระบี่ใหญ่

ปลูกอยู่บนเนินใกล้กับคลองกระบี่ใหญ่

คนไม่มีของมีไหมคุณผู้ชม ดูหน้า จอสิ ว้า ไม่มีแล้วนะฮะ

คุณดูสิจากในคลิปที่มีโต๊ะใช่ไหม

คุณ ที่ เดียวกันหรือเปล่าที่เดียวกันหรือเปล่า ว่าง เปล่า
ที่เดียวกันแต่เปรียบเทียบให้ดูเลยนี่ในคลิป
ในคลิป ยังมีอะไรครบครันเลยนะอ้อ
แต่วันที่เจ้าหน้าที่ไปเนี่ยโอ้โหหายหมดเกลี้ยง

โต๊ะเอ่ยเก้าอี้เอ่ยนะฮะไม่มีอยู่แล้วนะครับ

ก็อย่างเช่นถังใส่เครื่องดื่มยังมีอยู่บ้าง

คาดว่าเป็นที่ที่ให้บรรดานักเล่นเนี่ยนะฮะ

ตำรวจก็ยึดอุปกรณ์เหล่านี้ไว้ทั้งหมด

ผู้กำกับบอกแบบนี้บอกว่าก่อนหน้านี้
ตำรวจภูทรเมืองกระบี่เคยเข้าจับกลุ่มแล้ว
เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ

ก็นำไปดำเนินคดีข้อหาลักลอบเล่นการพนันไพ่สิบแต้ม
พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่รับอนุญาต
ซึ่งจากการตรวจสอบเป็นบ้านหลังเดียวกันนี่แหละ
ส่วนภาพตามในคลิปจะเป็นการลักลอบเล่นนานหรือยัง
อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจเคลียร์ก่อน

เป็นคลิปก่อนวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ตำรวจเขาไปปราบปรามแล้วหรือยัง
หรือว่าหลังวันที่สิบแปดตำรวจก็ไปจับกลุ่มแล้ว
เอาผิดแล้วแล้วยังมาเปิดใหม่อีกหรือเปล่า ค่ะ
ขาขออย่างหนึ่งอย่าตรวจสอบนานได้ไหม
คนดูดูข่าวก็ใจร้อนเหมือนกันค่ะ อยากรู้คำตอบอะนะคะครับ